เวลานี้นะคะ นอกจากบรรดานักการเมืองจะเคลื่อนไหวอะไรค่อนข้างยากแล้ว
เพราะว่ามีข้อกฎหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
ห้ามทำอะไรที่เป็นการสอดจูงใจให้มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ทุกพรรคเนี่ยกำลังเฝ้ารอกันอย่างไม่กระพริบตา
นั่นก็คือคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญว่า
ร่างกฎหมายที่เลือกตั้งเนี่ยที่ผ่านความเห็นชอบจากประชุมที่สภาไปก่อนหน้านี้
ที่มีความพลิกความคาดหมายกันไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
หลังจากนี้จะมีอะไรที่พลิกล็อกอีกหรือไม่

แม้คณะกรรมการการเลือกตั้งจะกำหนดไทม์ไลน์วันเลือกตั้งครั้งใหม่
ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมปีหน้า
หากรัฐบาลลุงตู่อยู่จนครบวาระ
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครรู้ว่า
เลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ต้องใช้กติกาไหน
หลังจากสูตรหารห้าร้อยถูกตีตกไป
ด้วยเกมทำให้สภาล่ม

กลายเป็นช้อยเดียวที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ต้องชี้ขาดว่าขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูล
ตอนนี้สิ่งเดียวที่ทำได้คือต้องร้องเพลงรอ ท่ามกลางพรรคเล็กและพรรคที่เกิดขึ้นใหม่
ยังแอบหวังว่าสุดท้ายเกมนี้อาจจะพลิกล็อกกลับมาใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อแบบหารห้าร้อย
ให้พวกเขามีโอกาสได้ที่นั่งสสเข้ามาในสภา นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตแจกแจงเรื่องนี้ให้ฟังว่า
ยังไงการเลือกตั้งก็ต้องมีขึ้นแม้กฎกติกายังไม่ชัดเจนก็ตาม
ซึ่งกฎหมายลูกสามารถออกได้ทั้งหัวและก้อย ว่าสูตรหารหนึ่งร้อยจะขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
การที่จะหารร้อยเนี่ยจะขัดหรือไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นความยากลำบากของพรรคการเมือง
ว่าพรรคการเมืองนี้จะวางยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งอย่างไร
การที่คนพยายามจะรวมพรรคยุบพรรคย้ายพรรคเนี่ย มันเป็นผมใช้คำว่าเป็นกระแสที่อาจจะตื่นตูมไปสักนิดหนึ่ง
จริงแล้วน่าจะรอสักนิดหนึ่งเพื่อให้ทุกอย่างนิ่งสงบ
แล้วก็ให้ตัดสินใจมีเวลาเพียงพอครับ
อีกประเด็นที่ต้องเกาะติดคือถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่ากฎหมายลูกขัดรัฐธรรมนูญ
สิ่งที่จะตามมาคืออะไร
คำตอบแบ่งเป็นสองทางคือถ้าขัดในสิ่งที่ไม่ใช่สาระสำคัญ
สภาก็ต้องรับกลับไปแก้ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าขัดตรงไหน
แต่ถ้าขัดในสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ
ก็จะทำให้กฎหมายทั้งฉบับนั้นตกไป
ถ้าจะจัดการเลือกตั้งขึ้นก็จะไม่มีกฎหมายอะไรมารองรับ
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องออกพระราชกำหนด
ผมคิดว่ารัฐบาลไม่มีอำนาจในการที่จะไปชะลอการเลือกตั้งนะฮะ

รัฐบาลมีหน้าที่ที่ต้องทำให้การเลือกตั้งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ

ก็ต้องมีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า และไม่เกิน หกสิบ วัน
อันนี้ก็ต้องดำเนินการให้ได้
ก็คงจะรอดูก่อนแล้วกันนะครับว่าสารจะชี้อย่างไรครับ
หากผลออกมาแบบนี้แล้วสุดท้ายเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไร
คำตอบคือออกเป็นพระราชกำหนดหรือแก้รัฐธรรมนูญ
ให้กลับไปใช้ได้เหมือนการเลือกตั้งตั้งแต่ปี สองพัน
เหมือนที่บางพรรคกำลังเฝ้าภาวนาให้เป็นเช่นนั้น
แต่ไม่ว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาในรูปแบบไหน
ย่อมต้องมีคนสมหวังและผิดหวัง สิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้
คือความชัดเจนที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องเร่งให้คำตอบ
มากกว่าทอดเวลาสร้างความคลุมเคลือออกไปเรื่อย